อยากพาไปทานขนมอร่อยที่สุโขทัยกันหน่อยค่ะ

เขาเรียกว่าขนมถ้วยหน้าทุเรียน
ทุกทีเราเห็นแต่หน้ากะทิใช่ไหมเออคูณสองไปเลยสิจ๊ะ
ที่บ้านนางวงเดือนระวังภัยวัยหกสิบห้าปีในตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย
ที่นี่แหละค่ะคือแหล่งขุมทรัพย์ความลับขนมถ้วยตะไลหน้าทุเรียนที่หอมแล้วก็อร่อยอร่อย
วงเดือนเล่าเลยนะคะบอกว่าอุ้ยป้าทำขนมถ้วยขายมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
ทำกันสดแบบนี้ทุกวันแหละซึ้งต่อซึ้งกันไปเลย
ใช้ข้าวเจ้าพันชัยนาธมาแช่น้ำไว้ข้ามคืนก่อน
จากนั้นสมาชิกกลุ่มสตรีวัยคนองแน่ชื่อกลุ่มเขาเป็นไงล่ะ

เออทำไมล่ะอายุเท่านี้ก็ขนองได้เหมือนกัน
เขาก็จะมารวมตัวกันโม่แป้งโม่เองนะคุณทำมือทั้งนั้นโม่แป้งด้วยโม่หินแบบดั้งเดิม
ได้แป้งผสมใบเตยมาก็เอามากรองผสมน้ำตาลปี๊บกะทิก็ขูดเองขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายนี่แหละ
คั้นกันสดๆตรงนั้นนำไปนึ่งในซึ้งใช้ฟืนไม้เป็นเชื้อเพลิงโอ้โห ดั้งเดิมจริงๆอะ
วงเดือนบอกว่าปกติก็ทำขนมถ้วยธรรมดาขายถ้วยละสองบาทตามปกตินี่แหละ
แต่ช่วงนี้นะทุเรียนหมอนทองเทวดาทุเรียนพันท้องถิ่นของศรีสัชนาลัยเนี่ยผลมันกำลังออกดีเลย
เอาเอาซะหน่อยละกันเด็ดมาสักส่วนนึงเสี้ยวนึงมาวางบนตัวขนมถ้วยเพิ่มความอ้วนความอร่อยกันไปอีก
แต่ว่าแต่ว่าราคาก็จะไม่เท่าเดิมนะ ขนมถ้วยหน้าทุเรียนเนี่ยจะทำตามสั่งเท่านั้นมันน่ากินมาก
แล้วก็จะคิดราคาสามถ้วยสิบบาทก็โอเค ก็โอเคเลย ก็ไม่แพง เออ
ขนมถ้วยป้าเดือนนะคะขายตั้งแต่บ่ายสามยันเที่ยงคืน เอาสิ เออ ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่สุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยตำบลบ้านตึก โอ้ยบ่ายสามโมงเที่ยงคืน
ฉายาป้าแกคือขนมถ้วยเที่ยงคืนวงเล็บป้าเดือน
ขายดิบขายดีมากเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาพักโฮมสเตย์บ้านตึกเนี่ย

ไปกินโค้งกินข้าวกินเหล้ากันดึกมาแม่มันอยากอะไรหวานอะ
มันได้เห็นความแบบเนี่ยความธรรมชาติ
คุณมันคือวัฒนธรรมด้วยนะ
มันคือวัฒนธรรมมันคือขนบของวิถีประชาแบบนี้

นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์
เขาบอกว่าอยู่ที่บ้านปลายนาซอยหกจ้ะ

แต่ถ้าอยากกินขนมถ้วยที่เป็นทำมือธรรมดาหน้ากะทิ
ไปเลยบ่ายสามเที่ยงคืน นะครับ